คุณทัศนัยก็ไปเกาะติดรายงานข่าวอยู่ที่นั่น

โอ้โหมันหนักมันเหนื่อยแต่มันเห็นความสามัคคีของคนไทย
ทุกคนแบบใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ
ต้องการจะให้น้องเขาออกมาให้ได้เร็วแล้วก็ปลอดภัยที่สุด

คนก็ไปเที่ยวกันแล้วก็เปิดให้ไปเที่ยวบางส่วน
ยังเข้าไปไม่ได้นะคะก็เที่ยวอยู่ที่ด้านหน้า

ใช่ คือ ไปถ่ายแค่ที่ป้ายก็ยังดีอะนะฮะ
ขอแค่ถึงหน้าป้ายคือพอใจแล้วไม่ต้องเข้าไปถึงถ้ำหรอก
ป้ายนี้คือไปถ่ายเซลฟี่ไป ถ่ายกันเต็มเลยนะคะ อา

ตอนที่เป็นเรื่องเป็นข่าวขึ้นมาโอ้โหมันก็เละเพราะว่าต้องทำงาน

ตอนนี้ก็บูรณะปรับปรุงนะคะคนก็ไปเที่ยวกันเยอะเลย

วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คนไปเที่ยวกันเนี่ย สองพัน คนต่อวันเลยนะ
คือเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปเยี่ยมชมถ้ำหลวงได้
แค่ที่ป้ายวรรณอุทยาน

แล้วก็ที่บริเวณแยกปากทางขึ้นถ้ำหลวงเท่านั้นนะคะ

เนื่องจากว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ยังคงประกาศปิดอย่างไม่มีกำหนดอยู่เพราะว่าต้องฟื้นฟู
หลังจากช่วยทีมหมูป่าอาคาเดมี่ออกมาจากถ้ำ
ตั้งแต่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา

พิพิธภัณฑ์เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์
ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะมากนะคะ
ว่าอีกสองเดือนน่าจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
นายสุทธิศกันทวงและครอบครัวเขาไปจากจังหวัดแพร่

เขาบอกว่าดีใจนะคะที่มีโอกาสได้เดินทางไปเห็น

ก็เลยตั้งใจว่าต้องไปดูด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อยากรู้อยากอยากจะเห็นกับตา

แล้วจะมาอีก จะมาอีกถ้าเขาพัฒนาอะไรเสร็จก็จะมาดูอีก
ไปดูที่บริเวณวัดพระธาตุดอยวาวกันหน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค
ก็ไปประชุมร่วมกันกับเจ้าอาวาส
เพื่อเตรียมสถานที่ให้สื่อมวลชนไปสัมภาษณ์
น้องทีมหมูป่ากับโค้ชเอกวันพรุ่งนี้

บอกว่าตอนนี้จิตใจของน้องทั้งสิบสามคนดีมากแล้ว
สวดมนต์นะฮะแล้วก็มีการขออนุญาตออกไปทำกิจกรรมต่าง

ส่วนประเด็นคำถามสื่อมวลชนจะถามวันพรุ่งนี้
ก็จะเริ่มสักประมาณบ่ายโมง
ก็จะให้น้องทีมหมูป่านั่งล้อมวงกัน

แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญจากกรมสุขภาพจิต
คัดกรองคำถามจากสื่อมวลชน
ก็คงยังคงกำจัดให้ประมาณสักสิบห้าคำถาม
ค่ะเพราะว่านับตั้งแต่ช่วยออกมาได้
ก็มีการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นสัมภาษณ์
แล้วก็ได้เห็นทั้งสิบสามคนอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือตอนงานเลี้ยงที่คุณทัศนัยก็ไปร่วมงานเลี้ยงด้วย
ก็ตอนนั้นยังไม่ให้สัมภาษณ์เพราะน้องยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่
แต่นี่ก็จะเป็นครั้งที่สื่อมวลชนได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทั้งสิบสามคนนะคะ
ติดตามพรุ่งนี้คงได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้ยินคำสัมภาษณ์กันนะครับ